ทนจนใครก็ข้องใจว่าเพราะอะไรถึงทนเธออยู่
มีคนเดียวที่รับรู้คือฉัน
ยอมเอาใจไปซื้อใจคิดว่าอะไรต้องดีสักวัน
ทนจะทนเพื่อวันนั้นไม่เป็นไร แก้วตา เป็นอย่างที่เราคิด
ไหมว่ารอด ก็นิดหน่อยค่ะ นิดหน่อยก็ไม่ได้นะ เก่งจนปวดขาหมดแล้วก็จะร้องผิด ทุบหน่อยไหมทุบหน่อยไหมโหเก่งจนปวดขาแล้วย่อตัวลงไปหน่อยอะย่อลงไปหน่อย นะ
จนปวดขาหมดแล้ว ก็มาภาวนาให้
เนื้อเพลงที่น้องเขาร้องไปทั้งหมดนี้ถูกต้องจะได้สองหมื่นบาทตัวช่วยยังเหลืออยู่
สุดยอดเลยจริงๆพร้อมนะครับ พร้อมค่ะ พร้อมค่ะ พร้อมสำหรับคำตอบนะคะ มา เพลงที่สองนะครับมูลค่า สองหมื่น บาท

หรือว่าร้องผิดครับ เพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท น้องแก้วตา

รับแล้วค่ะคุณผู้ชมที่รักสองหมื่น

ที่เสียงมันจะเงียบๆผ่อนลงไป
ก็คิดอยู่ในใจว่าจะผิดหรือเปล่าจะผิดหรือเปล่า

กลัวค่ะกลัวว่าจะได้เงินห้าพันกลับไปให้พ่อทำงาน ห้าพันห้าพัน

คุณพ่อก็เกร็งเท้ากระตุกได้เลยเหรอคะคุณพ่อ

มันจะหนาวสั่น หนาวสั่น

นี้ก็คุณผู้ชมที่เชียร์น้องแก้วตาอยู่นะครับ
ก็สมใจแล้วนะครับ

คงจะต้องมาติดตามเชียร์น้องแก้วตากันในครั้งต่อไปนะครับ

ก็อย่าลืม ติดตามน้องแก้วตาหรือว่านักสู้ชีวิตท่านอื่นได้ในรายการของเราเท่านั้นนะครับ
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต

ช่อง สามสิบสอง วันเสาร์และวันอาทิตย์

ฝนพำที่รำนารายรออยู่ค่ะคุณผู้ชม

จนกว่าจะพบกันใหม่นะครับวันนี้พวกเราทุกคนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
วันนี้หนูตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ แต่ว่าหนูก็มีเงินสะสมไปแล้ว สองหมื่น บาท
หนูจะรีบกลับบ้านไปไปซ้อมเพลงไว้เยอะๆเพื่อจะมาเอาเงินที่รายการนี้ไปดูแลพ่ออีกค่ะ
ขอบคุณทุกๆคนที่ให้กำลังใจหนูนะคะ ขอบคุณค่ะ
ถือว่าโอเคนะครับสำหรับคนพิการที่ทำอะไรไม่ได้เลย แต่ก็สามารถไปกดโทรศัพท์ได้
ค่ะเดือนหนึ่งรายได้เท่าไหร่คะคุณพ่อ
เดือนแรกรู้สึกจะได้ สี่ร้อยสิบแปด บาทนะครับ เราก็ไม่คิดว่า จะมีใครมาขโมยเงินคนพิการ
แล้ววันนั้นผมไม่ค่อยสบายด้วยกินยาพาราไปแล้วก็หลับ มันเอาไปหมดเลยไหม ยกเอาไปทั้งกระเป๋าเลยครับ ให้กำลัง
ใจพ่อยังไงวันที่เงินหาย หนูก็บอกว่า ไม่เป็นไรนะพ่อ
เราก็มาเริ่มต้นกันอีกครั้งเรามาสู้ไปด้วยกันอีกครั้ง
เราจะทำให้ตัวเราดีขึ้นอีกขั้นหนึ่ง